ส่วนที่จังหวัดชุมพรนะคะที่จังหวัดชุมพรชาวบ้านในสามหมู่บ้าน
เขาตื่นตระหนกกลางดึกเลยนะคะเพราะว่ามีลักษณะของการเกิดแผ่นดินไหวขึ้นในพื้นที่
เขาบอกว่าเขาก็กลัวแล้วก็วิ่งออกมานอกบ้านและไปตรวจที่บ้านนะคะ
พบว่ามีรอยร้าวด้วยนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้เข้าตรวจสอบนะคะ
เจ้าของบ้านพร้อมญาติญาติค่ะเขาก็มารวมตัวกันแล้วก็ไปชี้จุดแบบนี้นะคะ
เป็นรอยร้าวในตัวบ้านที่เกิดจากแรงสั่นสะเทือน
จุดเกิดแผ่นดินไหวอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ สิบสาม ตำบล
แล้วก็ไปตรวจสอบพบบ้านหลายคนชาวบ้านหลายคนนะคะอยู่ในอาการตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อืมเขาบอกว่าเขาบอกว่าคาดว่านะ ยังเป็นการคาดว่าน่าจะเกิดจากแผ่นดินไหวเขาก็เลยตกใจ ตกใจสิฮะอยู่ๆบ้านสั่นนะนะ ครับ
ในพื้นที่นี้ยังไม่เคยเกิดแผ่นดินไหวนะคะ
นายชินวัฒน์หิ้นเตี้ยนนะคะเป็นอาชีพรับติดตั้งจานดาวเทียม

บอกว่าช่วงค่ำขณะที่กำลังติดตั้งจานดาวเทียมให้กับลูกค้า
ปรากฏว่าเกิดแรงสั่นสะเทือนค่ะ
ทำให้เสาดาวเทียมที่ตัวเองกำลังติดตั้งอยู่นี่สั่น
ตกใจนะคะสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็ได้บอกกับลูกค้าว่าวันพรุ่งนี้ซึ่งก็คือวันนี้นะคะ
มาติดให้ใหม่จนมาทราบจากชาวบ้านว่าเกิดแผ่นดินไหว

ตอนติดตั้งเสาล้มเนี่ยทั้งตัวเองและลูกค้าเนี่ยโอ้ตกอกตกใจ
บอกผมไม่กล้าติดต่อแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาติดใหม่
ค่ะชาวบ้านอีกหนึ่งคนนายเวียรศักดิ์รอดวิจิตรนะคะ

บอกว่าก่อนเกิดเหตุนอนเล่นอยู่ภายในบ้าน
ต่อมารู้สึกว่าตัวบ้านสั่นสะเทือนอย่างหนัก

หลังจากนั้นไปตรวจสอบภายในบ้าน
พบว่าที่ประตูที่ผนังห้องครัว
มีรอยร้าวรอยแตกประมาณ สามถึงสี่ จุด
แจ้งผู้ใหญ่บ้านให้เข้าไปตรวจสอบค่ะ
แล้วก็ไม่ทราบว่าแรงสั่นสะเทือนนี่เกิดขึ้นจากอะไร
ต้องรอให้หน่วยงานเข้าไปตรวจสอบค่ะ

เลยบ้านสั่นไหม ประมาณสักกี่วินาทีได้ สิบห้าวินาทีนะแล้วมาดูบ้านแล้วเป็นไง สั่นสั่นข้างหลัง สิบห้าวินาทีได้

ร้าวหลายจุดเลยถูกไหม ครับ ประมาณ

สามสี่จุดครับ ไม่มีครับ ครับ กลัว ก่อนหน้านี้มีรอยร้าวอยู่บ้างหรือยัง เพิ่งมาเมื่อกี้เนี่ยนะ แล้วทำไมกลัวไหม แล้วทำไมวิ่งออกจากนอกบ้าน

นึกว่านึกว่าเกิดอะไรขึ้นครับ นึกว่า

นึกว่าระเบิดไฟฟ้าดัง อ๋อตอนแรกนึกว่าระเบิดแล้วรู้ได้ไงว่าเป็นแผ่นดินไหวตอนไหนครับ ก็ลูกชายบอกว่าข้างล่างเทือนแรงผมอยู่ข้างบน โอ้สิบห้าวินาทีที่มี

สั่นสะเทือนเนี่ยนานนะ คุณวีรศักดิ์เขาก็คิดไปตอนแรกคิด
ว่าระเบิดอย่างที่เขาบอกไปนะคะแต่ว่า
ลูกชายมาบอกว่าพื้นนี่มันสั่นไม่น่าจะใช่ระเบิด

ผู้ใหญ่บ้านนะคะก็คือนายเสนอศรีสินนะคะเปิดเผย

ตัวเองกับชาวบ้านเกือบสามร้อยหลังคาเรือน
รู้สึกว่าเกิดแผ่นดินไหวนะจนตัวบ้านนี่สั่นหลายหลัง
ข้าวของหล่นกระจัดกระจาย
พื้นที่ไหนที่เกิดแบบนี้ขึ้นบ้างนะคะ
ก็คือพื้นที่สามหมู่บ้านด้วยกัน
หมู่ที่สี่หมู่ที่สามและหมู่ที่สิบสามนะคะ
พอเข้าไปตรวจสอบเบื้องต้นมีบ้านเรือน
ก็คือมีลักษณะของผนังบ้านนี่แตกร้าวหนึ่งหลัง
ส่วนสาเหตุของแรงสั่นสะเทือน
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้นะคะ
แต่จากสภาพพื้นที่ของหมู่บ้าน
ที่เกิดขึ้นทั้งหมดหมู่ที่สามหมู่ที่สี่แล้วก็หมู่ที่
สิบสาม ที่เขาอยู่ใกล้ภูเขาถึงสี่ลูก
อยากให้หน่วยงานลงพื้นที่ไปตรวจสอบหน่อย

ซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องบอกว่า
ไปตรวจเกี่ยวกับสัญญาณแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในพื้นที่
ตรวจไม่พบนะคะว่ามีแผ่นดินไหวเกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเกิดจากแผ่นดินยุบตัว
เพราะว่าที่หน้าบ้านหนึ่งหลัง
และบริเวณหลังบ้านที่เกิดเหตุนี้นะคะ

ไม่น่าจะเกิดจากแผ่นดินไหวอาจจะเกิดจากแผ่นดินยุบเฉย

ผมพยายามดูในเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาอยู่นะครับ
เพราะว่าจะมีการเรื่องของการตรวจสอบแผ่นดินไหวได้

เขาบอกว่าตรวจหาสัญญาณไม่พบนะคะ
สำหรับการเกิดแผ่นดินไหวช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
ในพื้นที่จังหวัดชุมพรที่ทางผู้ใหญ่บ้านเขาได้แจ้งเข้าไป
ครับเพราะว่าเมื่อวานี้มีรายงานแค่แผ่นดินไหว
ขนาด สองจุดศูนย์ ที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่
เท่านั้นเองนะฮะเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสิบแปดนาที
แต่ว่าในเว็บไซต์กรมอุตุของเรื่องของเตือนภัยแผ่นดินไหวเนี่ย
ยังไม่มีในพื้นที่ดังกล่าวนะครับคุณผู้ชมฮะ